ไปดูคุณยายวัย แปดสิบเอ็ด ปีนะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย
ก็เรียกรถสองแถวแล้วก็นั่งรถไปหาหมอ
ทีนี้พอถึงหน้าโรงพยาบาลก็กดกลิ่งค่ะ
ลงมาเอาเงินไปจ่ายข้างหน้ารถสองแถวแล้วก็ยืนรอตังทอนอยู่
จังหวะนั้นคนขับรถออกตัวเลยนะคะ
ในขณะที่คุณยายยืนจับรถอยู่แล้วแรงกระแทกเนี่ยแรงกระชากเนี่ยนะ
กระชากคุณยายล้มลงมาแบบนี้เลยนะคะ

เป็นนาทีที่นางพรมมาสุบงกฎยายวัยแปดสิบเอ็ดปีเสียหลักล้มลง
ริมถนนปู่เจ้าสมิงพรายหลังจากที่ลงจากรถสองแถว
แล้วก็ยืนรอเงินทอนด้านข้างรถสองแถวอยู่
แต่ทีนี้ระหว่างที่รอเงินทอนคนขับเขาไม่เห็นนะคะว่ายายยืนรออยู่
ก็เลยออกตัวรถไปเลยยายก็เลยล้มลงไปแบบนี้ค่ะ
ยายพรหมาสบอกว่าเขารู้สึกไม่สบายเขามีอาการเวียนหัว
ก็เลยเดินทางออกจากบ้านจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลเมืองสมุทร
ปู่เจ้าสมิงพรายยายเองสายตาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
อายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะเห็นป้ายโรงพยาบาลอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็กดกลิงให้คนขับเนี่ยจอดแล้วก็เดินลงจากกระบะท้าย
เพื่อจะนำเงินไปจ่ายให้กับคนขับที่อยู่ด้านหน้าให้เหรียญบาท
ให้เหรียญห้าไปนะคะสองเหรียญ สิบบาทยืนรอเงินทอนอยู่ ค่ะ
ขณะนั้นคุณยายก็ใช้มือเนี่ยเกาะรถอยู่ด้วยเพราะว่าเหมือนเหมือน
กลัวล้มกลัวล้มต้องเกาะก่อนค่ะแต่จู่คนขับก็ขับรถ
ออกไปเลยแล้วก็เกิดภาพตามคลิปนี้ขึ้นมานะคะ
เขานำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนรถสองแถวคันนี้ขับเลยไป
สักประมาณร้อยเมตรแล้วก็จอดรถคนขับเดินลงมารับผิดชอบนะคะ
ไปโรงพยาบาลนะคะนายสาคอ
มุทุตาวัยหกสิบแปดปีที่เป็นคนขับรถสองแถว
ประจำทางสำโรงพระประแดงคันนี้ค่ะ ก็
ไปให้ปากคำกับตำรวจเอาไว้นะคะบอกว่า
ไม่ได้สังเกตว่ามีผู้โดยสารก็คือยายพรหมาสยืนเกาะรถอยู่เพื่อรอเงินทอน
ก็เลยเคลื่อนรถออกไปคุณยายก็ก็หลังจากเกิดเหตุก็ได้จอดรถ
แล้วก็ให้การช่วยเหลือคุณยายอย่างเต็มที่นะคะ
ตอนนี้ก็ปลอดภัยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ